พาไปงานบวชที่อำนาจเจริญครับงานบวชก็ต้องได้บุญเนาะ
มีการฉลงฉลองกันไปเจ้าภาพก็เอาหมอลำมาแสดง
ก็จะมีวัยรุ่นในหมู่บ้านกับวัยรุ่นนอกหมู่บ้านมาฉลองกัน
สุดท้ายคอมเมนต์กันตะลุมบอลสามสิบกว่าคน
เลือดตกยางออกและอาวุธคือเป็นค้อนปอนครับ

คุณผู้ชม คือคนโดนค้อนปอนจะรอดยังไง ค่ะ
เรื่องใหญ่เลยค่ะ โอ้เรานี่แทบจะดูภาพไม่ได้
คือค้อนปอนแล้วเขาเงื้องแบบสุดตัวนะ แล้วฟาดอะครับ ค่ะ
โอ้โหคนในงานร้องกันตกใจแล้วมีจังหวะ
เออดูสิโอ้โหเอาค้อนปอนมาไล่ตีกันนะ
สองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านหนองมะเสี่ยงกับหมู่บ้านหนองไฮ
เขามาเจอกันในงานบวชนะฮะก็สุดท้ายก็มาตีกันนะคุณผู้ชม
นะตีกันในงานบวชนี่แหละนะต่างฝ่ายต่างตะลุมบอลกันดุเดือดอาวุธนอกจาก
แล้วก็มีเหล็กแป๊บมีมิดดาบด้วยไล่ฟาดไล่แทงไล่ตีกันท่ามกลางชาวบ้านตะโกนให้หยุด
เพราะมันคืองานบวชสุดท้ายเนี่ยมีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
คือนายวิรพลหรือว่านายเอกอายุสี่สิบปีที่เป็นผู้ชายเสื้อดำในคลิปคุณผู้ชม
คือโดนรุมอะรุมแล้วแบบโดนเนี่ยคนนี้คนนี้เนี่ยคือโดนค้อนปอนไปอะคนเสื้อดำอะนะฮะ ค่ะ
อันนี้หนักเลยเพราะว่าโดนตีที่หัวครับ นะฮะถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเย็บไปเจ็ดสิบเข็ม
โอ้โห ค่ะ หัวแตก ตอนนี้ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าโดนค้อนปอนไปครับ
ทีนี้เนี่ยสองสามีภรรยาที่บ้านอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณวินัยกับคุณนาวาเนี่ยบอกว่าก็เจ้าภาพ
เขาบวชลูกบวชหลานเขาเขาจ้างหมอลำมาแสดงหมอลำตั้งเวทีที่บริเวณลานปูนกลางหมู่บ้านเสร็จปุ๊บ
วัยรุ่นก็มา พอมีเรื่องของความบันเทิงวัยรุ่นก็มาทั้งในหมู่บ้านนอกหมู่บ้านก็มา ค่ะ
ไม่รู้มายังไงสุดท้ายก็ตีกันเลยนะฮะก็คงจะมีสุราเข้าไปด้วยหรือเปล่า
สุดท้ายก็วิ่งมาตีที่หน้าบ้านเขานั่นแหละตกใจวิ่งเข้าไปหลบในบ้านนะฮะ
เห็นนายเอกแล้วนายเอกคนที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยคือวัยรุ่นในหมู่บ้านอะ
รุมทำร้าย แล้วล้มไปนอนกับพื้นแล้วแต่ไม่กล้าไปห้าม ค่ะ
เพราะว่าฝั่งนั้นเขาเขามีค้อนปอนอะเนาะก็เลยไม่กล้าเพราะเป็นวัยรุ่นหมู่บ้านข้าง
มาทำร้ายกันนะครับอ้าวทีนี้แม่ของคนเจ็บว่ายังไงนะฮะ
นางยุพินอายุเจ็ดสิบสองปีบอกโอ๊ย เรียกให้ลูกเนี่ยให้กลับบ้าน
แต่ลูกบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับวัยรุ่นหมู่บ้านนู้นก่อนที่มางานบวชเนี่ย
เรียกกลับแล้วนะครับไม่ยอมกลับนะฮะแม่ห้ามลูกชายแล้ว
เพราะว่าอะไรต่างฝ่ายต่างเมาไงพอเล่าเข้าปากไปแล้วมันแบบพูดไม่รู้เรื่องอะ
สุดท้ายเดินไปเคลียร์กันก็เคลียร์ไม่รู้เรื่องยังไม่ทันได้เคลียร์ไม่ทันได้คุยอะไรกัน
วัยรุ่นกลุ่มนั้นกรูเข้ามาทำร้ายลูกแม่ตะโกนห้ามแทบขาดใจก็ห้ามไม่ได้ นะฮะ
ขอร้องแล้วอย่าทำร้ายกันอย่าตีกันสุดท้ายแม่โดนลูกหลงด้วยนะครับ
นี่แม่ก็โดน นี่ พอไม่รู้โดนอะไรอะฮะสุดท้ายแม่วูบสลบไปเลยครับ
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเห็นลูกชายนอนจมกองเลือดอยู่ข้างๆกันแต่แม่ช่วยลูกไม่ได้เพราะแม่ก็สลบเพิ่งฟื้นมาก็ก็หนักเหมือนกัน

อย่าไปคุยนำเขาเถอะอย่าไปเคลียร์ขอคนมันกำ
ทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้ตัวเองก็ขาอ่อนไปนะฮะ
ล่าสุดตำรวจสพพลทองเจ้าของคดีบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุ
ฝั่งหนึ่งประมาณสิบห้าคนเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วสามสิบคน
เดี๋ยวต้องรอการออกหมายเรียกมาสอบปากคำนะฮะ
ว่าตอนนี้ก็มีฝั่งผู้เสียหายที่บาดเจ็บสาหัสไปแจ้งความแล้วสามราย
หนึ่งในนั้นก็เป็นครอบครัวของนายเอกนั่นแหละก็ไปแจ้งความเอาผิดกับอีกฝั่งหนึ่ง
นะฮะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ต้องเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุวัยรุ่นมา
เรียกมาแล้วแปดรายแจ้งข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บไปแล้ว
ตอนนี้รอสอบปากคำพยานเพิ่มเติมและรอการตรวจสอบโอ้โห ดูปอดของปอดค่ะคุณผู้ชม ดูอาวุธ
โดน หัวก็ต้องแบบไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ นี่คือการมาดูหมอลำนี่พกมาแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิครับนี่มันทำให้เสียชีวิตได้นะ
แต่สุดท้ายเนี่ยอาการของเอกต้องรอให้หมอ ค่ะ
ดูอย่างละเอียดก่อนว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหนักมากขึ้น
ก็คงต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อ ค่ะ นะครับล่าสุด
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ที่บ้านหนองฮายเนี่ยนะฮะคู่กรณีเดินทางไปให้ปากคำ
ถูกวัยรุ่นบ้านนั้นบ้านหนองมะเสี่ยง
คือนายเอกทำร้ายก่อนเขาบาดเจ็บ
หัวแตกเย็บไปเก้าเข็มมือขวาก็เย็บหกเข็ม
ก็เลยพาเพื่อนรุ่นน้องออกมาก่อนแต่
ก็ตามคลิปเลยก็มีการไปเคลียร์กัน
แล้วก็ตีกันตามคลิปเลยส่วนอาวุธถามว่าเป็นของใคร
ทำไมเอาค้อนปอนไปอาวุธก็เป็นของในหมู่บ้านนั่นแหละ
ตนไปแย่งมาป้องกันตัวแล้วก็บาดเจ็บเหมือนกัน

ครับไปไปเอาน้องว่าสิไปเอาน้องมานะครับ คือน้องถือรุ่มมันบ่ แม่นครับน้องเขาจะไปเขาจะอยากจะพวกผมมันสิไปหาขาง่วงสิน้องก็

อาวุธมีแต่ของเขาพวกผมก็ไปแย่งอาวุธเขานะครับ
เพราะผมก็เจ็บคือกัน ผมก็เจ็บหนักคือกัน สรุปก็